ไปตกงานช่วงโควิด อ่าก็มาค้าค้าขายขาย แล้วอยู่ดีลูกสาวเป็นแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
คุณพ่อบอกก็ต้องหยุดค้าขายเพื่อมาเนี่ยฮะ ดูแลลูกสาวพาลูกสาวไปโรงพยาบาลจากตัว ที่บ้านไปจังหวัด
จากจังหวัดมากรุงเทพ แล้วยังต้องดูแลต่อเนื่องอีกนะ นี่ตามมาเนาะ เรียบ ว่า และทีมข่าว ของเราไป ถึงบ้านเลยนะคะ
บ้านก็ลำบากจริงฐานะยากจนจริงอยู่กับผู้สูงวัยอีกสองท่าน
เราก็อยากรู้ว่าเออมัน มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าไปถึงที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่นี่อายุแปดสิบกว่า เนี่ยบ้านเป็นแบบนี้ ใช่ค่ะ
บอกไม่รู้จะช่วยลูกชายยังไง สงสารหลานสาวเหลือเกินปู่กับย่านี่เห็นไหมฮะ ขวดพลาสติกอะไรต่างๆนานา
ปู่บอกก็ไปเดินเก็บมาตามหมู่บ้านนี่แหละเผื่อเอามาขายหาเงินช่วยเหลือลูกชายกับหลานสาว
เมื่อวานนี้นำเสนอเรื่องนี้ไป ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะแยะ ค่ะ
นะติที่ไปคุยกับคุณพ่อของน้องซีเค้กนะฮะก็คือคุณคมสรรศรีคำ
คุณพ่อก็เลยบอกคือ อับจนหนทางจริงยอมรับคุณพ่อบอก ไม่อายกันล่ะ
เพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงจริงคือมีสิทธิ์บัตรทองในการรักษาลูกสาวก็จริง
แต่ค่าใช้จ่ายต่างที่มันต้องเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยหรือการรักษาต่อเนื่องการเดินทางอีกเนี่ย
ดูแลพ่อแม่อีกเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงจริง ค่ะคือเมื่อวานทีมข่าวของเราได้ขึ้นเป็นหมายเลขโทรศัพท์
แต่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามเยอะเลยพี่อุ๋ยว่าทำไมถึงขึ้นเป็นเบอร์โทรศัพท์ไม่ขึ้นเป็นเลขบัญชีธนาคารล่ะ
กลัวจะถูกมิจฉาชีพหรือว่าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์อะไรอีกนะเดี๋ยวจะโทรมาหาคุณพ่อวันนี้ติไปไปหาคุณพ่อ
อันนี้ภาพล่าสุดวันนี้นะ อ่าก็ได้หมายเลขบัญชีมาแล้ว ส่วนเบอร์โทรศัพท์เนี่ย ค่ะใช่ใช่ นี่ค่ะ
เราบอกกับคุณคมสรรชัดเจนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วถ้ามีใครโทรไปเนี่ย ใช่ว่าเราขออนุญาต
ยังไงตรวจสอบให้ชัดนะเพราะว่าเขาโทรไปเขาจะได้ยืนยันกันแบบชัดเจนว่าต้องการความช่วยเหลือแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
อย่าไปให้ใครหลอกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์อะไรพวกนี้อย่าไปเชื่อใคร นี่วันนี้คุณคมสันก็ให้เป็นหมายเลขบัญชีมานะครับ
ใครจะช่วยเหลือน้องซีเค้ก ติไปคุยกับคุณคมสันเนี่ยคุณคมสันบอกเมื่อวานนี้คนโทรมาเยอะเลย

ติก็ส่งเลขบัญชีมาให้มิ้วก็ช่วยเหลือไปส่วนหนึ่งค่ะ
ซึ่งเฉพาะเมื่อวานนี้พอพอเราเสนอเรื่องราวของน้องซีเค้กไปเนี่ย
คุณคมสรรคุณพ่อน้องซีเค้กบอกว่ามีคนติดต่อช่วยเหลือโทรมา
แล้วก็ขอเลขบัญชีเหมือนคุณเข็มมาสอนนะฮะ
บริจาคมาช่วยเหลือณขณะนี้แปดแสนบาท
เดี๋ยวคนจะหาว่ามาหากินกับความเจ็บปวดของลูกสาว
แต่พอเราไปเห็นเรื่องราวของน้องซีเค้กเราก็เลยไปตรวจสอบ
แล้วก็พบว่าเออเด็กน่าสงสารจริง

ต้องผ่าตัดเอาลูกตาข้างขวาออก

ถามว่ายังเจ็บยังปวดไหมน้องยังปวดตาอยู่

ความเป็นเด็กอะเนอะก็เล่นตุ๊กตาก็ยังยังยิ้มได้ไง

แต่คุณพ่อยังไม่ได้บอกนะเพราะว่าสี่ขวบก็อาจจะยังเล็กเกินไป
ที่จะรับรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับดวงตาของเขา
คุณพ่อบอกนี่ก็ยังยังหาจังหวะหรือว่า
ยังหาทางอยู่ยังกังวลใจอยู่ว่าจะตอบคำถามลูกสาวยังไง
เรื่องที่จะต้องนำดวงตาข้างขวาออกนะฮะ

คือคุณพ่อของน้องซีเค้กเนี่ย บอกว่าลูกสาว ยังปวดตาเป็นระยะนะครับ
แล้วคุณหมอก็แจ้งแล้วว่ายังไงก็ต้องใช้วิธีนี้ในการช่วยเหลือ
คือต้องผ่าตัดตาข้างขวาออกเพื่อไม่ให้มะเร็งเนี่ยลุกลาม

แต่ พอหลังจากที่โตไปเขา
ผมกลัวว่าเขาถามว่าทำไมเขาถึงไม่เห็นเหมือนคนอื่น

เหมือนว่าถ้าโตไปอีกนิดนึง
พ่อทำไมตาข้างนี้หนูเป็นอะไรเลยประมาณนี้ครับ
ก็ ไม่รู้จะตอบเขายังไงเหมือนกัน

คือทางน้องซีเค้กเนี่ย
คุณพ่อบอกว่ามีผู้ใหญ่ใจดี

ประสานไปโทรไปหาคุณพ่อนะ
บอกต้องการสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับน้องซีเค้ก

นิติก็เลยไปหาไปคุยด้วยนะครับ

ไปต่อยอดได้อีกมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดี
ที่แบบว่าเราสามารถ ให้การศึกษาให้ชีวิตใหม่กับเด็กคนนึงได้
เพื่อให้เขาเติบโตไปในทางที่สวยงามได้
อย่างเรานี่ตั้งเป้าจะส่งเสียน้องเรียนจนถึงระดับไหนครับผม
คือตอนนี้ที่คิดไว้ที่คุยกับพ่อน้องไว้ก็คือว่า

แต่ว่าถ้าจนถึงมหาลัยแล้วเนี่ยน้องเขาสอบติดหรืออะไรอย่างนี้พี่
พี่ก็ยินดีส่งต่อไปจนจนกระทั่งสูงที่สุด
เท่าที่น้องจะแบบจะจะจะอยากเรียนนะคะ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณแทนครอบครัวของน้องนะคะ
จะส่งเรียนให้จบจนสูงที่สุดเท่าที่น้องจะอยากเรียน

น้องซีเค้กวันนี้ล่าสุดนะฮะทางโรงพยาบาลอนุญาตให้ติเข้าไปหาน้องซีเค้กนะ

ลองดูคลิปน้องซีเค้กวันนี้หน่อยไหม
เมื่อช่วงเย็นนี้เองนะฮะที่ติไปหานะครับแพทย์อนุญาตนะครับ

ก็นี่
คือช่วงเย็นเนี่ยที่ติผู้สื่อข่าวของเราได้เจอกับน้องซีเค้ก
นี่เป็นครั้งแรกที่แพทย์อนุญาตให้คุณพ่อเนี่ย

คุณหมอบอกให้ไปเตรียมตัวก่อนผ่าตัดสัปดาห์หน้า

ก็ผ่าตัดเอาดวงตาข้างขวาออกนั่นแหละ

เดี๋ยวนี้เต้นตัวตึงให้ลุงหน่อยได้ไหมลูก ตัว
เดี๋ยวจะมีคำชี้แจงจากคุณหมอนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อท่านจะได้ไประวังเรื่องของบุตรหลานของท่านด้วย

มีใครอะ
ทำได้ไหมลูก ไม่เป็นไรครับ ใครยังไม่เสร็จไม่เป็นไร
เพื่อนหนูปะ

เขาวาดหัวใจให้หนูส่งกำลังใจให้หนูนะลูก

จะมีออมสินด้วย อ๋อ ไหนขอดูหน่อยครับ

นี่นี่เขาวาดหัวใจให้หนูกันด้วย

ดีใจไหม ดีใจไหมลูก
โอ้โหวาดหลายดวงจังเลยครับ
อยากกลับไปเจอเพื่อนยัง
เพื่อนไหมลูก คิดถึง คลิปเมื่อกี้จำได้ไหมลูกใครบ้าง
ฝี่
คิดถึงคิดถึงเพื่อนเนอะ

อ่า นี่
ซีเค้กยังอยู่อนุบาลนะ ติก็เลยชวนเต้นเลย เดี๋ยวจะกลับบ้านไปเตรียมตัวก่อนผ่าตัด ค่ะ
สัปดาห์หน้าต้องมาโรงพยาบาลรามาธิบดีอีกรอบนึง
คลิปที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่ครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะที่ติได้เปิดให้กับน้องซีเค้กดูผ่านโทรศัพท์มือถือเนี่ย
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรานะครับ อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเมืองกำแพงเพชร บ้านนครชุมนะฮะ
โรงเรียนที่น้องซีเค้กกำลังเรียนอยู่ค่ะนี่ฮะคือเพื่อนเพื่อนเองก็รู้ข่าวของซีเค้ก
คุณบอมก็เลยไปหาเพื่อนของน้องนี่เพื่อนเขา วาดรูปหัวใจส่งมาให้

ค่ะ ไม่เป็นไร ขอให้พี่เช็คหายไวนะคะ สู้สู้

ค่ะติก็เลยเปิดให้น้องซีเค้กดู
น้องซีเคก็บอกจำเพื่อนได้
ใช่ไหมเมื่อกี้นี้ที่ได้ดูไปนะฮะ

น้องซีเค้กก็พยักหน้าบอกจำได้
เพื่อนชื่ออะไรบ้าง
แล้วตอนที่คุณพ่อไปขายของ
ก่อนที่จะทราบเรื่องลูกสาวเป็นมะเร็ง

นี่เห็นไหมไปช่วยพ่อขายของนะ

เพราะคุณพ่อก็เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว

มันอาจจะเป็นพี่น้องญาติญาติหรือยังไง
แต่เก่งมากเนอะเด็กวัยแค่นี้เองอะ

ก็อย่างที่บอกพอน้องป่วยเป็นมะเร็งที่ดวงตาขึ้นมา
คุณพ่อก็ต้องไปขายของไม่ได้แล้ว

แต่ทุกคลิปคือน้องยิ้มตลอดเลยนะ
น้องเป็นเด็กร่าเริงเนอะน่ารักอะ เพราะคุณปู่คุณย่าก็แก่มากแล้วแปดสิบกว่า นี่ถึงขั้น

เก็บกล่องเก็บรังมาขายเพื่อหาเงินช่วยหลานสาว

ท่านผู้ชมครับเรื่องของอาการของน้องซีเค้กนะครับ
พันเอกนายแพทยุทธพงศ์อิ่มสุวรรณ
ท่านเป็นเลขาธิการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับ

เกี่ยวกับกรณีเป็นมะเร็งที่ดวงตาของน้องซีเค้กนะครับ
คุณหมอยุทธพงศ์ท่านบอกว่าเด็ก หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
มีโอกาสเป็นมะเร็งที่ดวงตาหนึ่งคน

น้องซีเค้กถือว่าโชคร้ายมากนะฮะ
ซึ่งมันก็เป็นได้จากหลายปัจจัยนะครับ
อย่างเช่นพันธุกรรมหรือปัจจัยอื่นร่วมด้วย
วิธีการรักษาหากรักษาตั้งแต่เริ่มแรก มีโอกาสหาย
แต่ถ้ารู้ช้าแล้วปล่อยทิ้งไว้ มันจะเสี่ยงแล้ว
เพราะว่าเชื้อมะเร็งเนี่ยมันจะกระจายไปสู่ร่างกายส่วนอื่น
มันจะเป็นอันตรายถึงชีวิตเพราะฉะนั้นต้องรู้ให้เร็ว
อย่างของน้องซีเค้กเนี่ยตอนนี้ต้องให้คีโมแล้วต้องผ่าตัดเอาดวงตาออกแล้ว
ถามว่าแล้วจะรู้ยังไงสังเกตอาการยังไง
พันเอกนายแพทยุทธพงศ์บอกว่าผู้ปกครองสังเกตอาการแบบนี้นะฮะ
ถ้าลูกหลานของเราเนี่ยถ้าดวงตาเนี่ย มันมันวาวสะท้อนแสงแบบไม่ได้มองเข้าไป
แล้วปกติตาดำเราต้องเห็นต้องเห็นเงาใช่ไหมเห็นเงาของคนใช่ไหม
เวลาเราดูอะไรไปแต่ถ้ามันวาวเลยแบบโอ้แล้วสะท้อนแสงเลย
อย่างนี้ต้องรีบพาไปหาหมอแล้ว เดี๋ยวหมอก็จะวินิจฉัยแล้วขั้นตอนการรักษาตรวจสอบมันก็มีหลายระดับ
ฉายเลเซอร์ก็ได้ให้เคมีก็ได้สุดท้ายถ้ามันลุกลามแล้วก็ต้องผ่าตัดนำดวงตาออก
อ้าวเดี๋ยวบอกเลขบัญชีกันอีกครั้งนะฮะเลขบัญชีของคุณพ่อน้องซีเค้กนะครับ
บัญชีนายคมสรรศรีคำนะครับแบงก์กสิกรไทยสาขากำแพงเพชร
หมายเลขบัญชีที่หน้าจอ ส่วนใครอยากช่วยเหลือทางอื่นหรือว่าจะสอบถามอะไรเพิ่มเติม
เราย้ำเตือนคุณพ่อเรียบร้อยให้ระวังให้ดี
ชีน้องซีเค้กเพิ่มเติมอะไรยังไงเนี่ยไม่มีแล้วนะฮะ
ชื่อ นามสกุลนี้นะคะ คุณผู้ชมหลายท่านบอก ครับ

เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของน้องซีเค้กเดี๋ยวมาดูเรื่อง